เป็นนักแสดงสาวสวยเซ็กซี่
แต่ว่าสายบุญสุดเลยสำหรับโบวี่อัธมา

แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมมาเจ็ดวันที่สระบุรี
ปฏิบัติภารกิจปฏิบัติธรรมเรียบร้อยก็กลับมา
บันเทิงไทยรัฐของเรานะก็เลยขอเคลียร์ชัดถึงสาเหตุจบสัมพันธ์สี่ปีกับแฟนนุ่ม
มีเรื่องมือที่สามหรือเปล่าแล้วโบวี่เนี่ยปลงไหม
รักครั้งไหนก็ไม่สมหวังแล้วบ้านกว่ายี่สิบล้านที่วาดฝันว่าจะเป็นเรือนหอ
เอายังไงต่อกันดีคะ

ใช่ไปเจ็ดวันครั้งนี้เพิ่งออกจากคอร์สดีงามมาก
ออกมาสู่ทางโลกก็ทราบข่าวว่าตอนนี้โสดแล้ว
ใช่คือจริงมันสักพักแล้ว
คือสาเหตุเนี่ยโบมแบบโบไม่สะดวกที่จะแบบบอกดีเทล
แต่ว่าโบพูดได้ว่ามันเป็นการจบกันด้วยจบสถานะแฟนกันด้วยดีมาก
เป็นกรยานมิตรที่ช่วยเหลือแล้วก็ปรึกษากันอยู่ค่ะ
คือมันไม่ได้เป็นการจบสถานะแฟนในแบบทะเลาะกัน
ไม่ได้มีมือที่สาม ไม่ได้หมดรักด้วยนะ
แต่ว่ามันเป็นปัจจัยอื่นของชีวิตมากกว่า
แค่ว่าเออโอเคมันเป็นอีกคนนึงที่เราต้องมาใช้กัน
หรือว่าได้มาเกื้อกูลกันแล้วก็พอหมดหมดเหตุตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เดินทางต่อไป
ไม่เคยรู้สึกว่ามันแบบมันแย่
แต่คิดว่าตั้งใจเลยว่าอยากจะพักนานหน่อยอืมใช่
เพราะว่าเราหมดวัยของการวิ่งหาแล้ว

รีบมากเลยค่ะอยากจะให้เสร็จภายในปีนี้ให้ได้

สำหรับคุณโบวี่กับคุณโอมเองก็ลดสถานะมาเป็นเพื่อนกัน
เป็นกรยานมิตรที่ต่อกันเพราะว่าเธอเนี่ยปลงค่อนข้างมากจริง
ใช่แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะคุณผู้ชม